ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้ปกครองหลายคนนะครับที่กำลังเป็นห่วงเด็กที่เล่นเกม
ซึ่งเลขาธิการสมาคมเครือข่ายผู้ปกครอง
ขณะที่กระทรวงสาธิการตอนนี้บอกว่ายังไม่มีมาตรการอย่างชัดเจนนะครับ
แต่ว่ากำชับให้สถานศึกษาดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด
โดยให้คำแนะนำแก่เด็กให้ตระหนักถึงเรื่องความปลอดภัย
รวมถึงค่าใช้จ่ายต่างที่จะเกิดขึ้น
ที่สำคัญจะต้องไม่ทำให้เกิดผลกระทบในทุกเรื่อง

ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการต้องขอเวลาสักระยะ
เพื่อประเมินผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียนนักศึกษา

จะกำหนดมาตรการในการกำกับดูแล
และป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างเข้มข้นต่อไป
ขณะที่พันโทแพทย์หญิงกมลพันธ์ชีวพันธ์ศรี
เลขาธิการสมาคมเครือข่ายผู้ปกครองก็มองว่า
สังคมไทยเป็นสังคมที่ตามกระแสจนเกินไป
อยากให้ทุกภาคส่วนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
สำหรับกระทรวงศึกษาธิการก็ควรจะมีกฎห้ามเล่นในสถานศึกษา
หรือว่าคำเตือนไปยังผู้ปกครองเกี่ยวกับการใช้เวลาของบุตรหลาน
ถ้าหมกมุ่นกับการเล่นเกมมากเกินไป

รวมถึงค่าใช้จ่ายในส่วนอินเทอร์เน็ตที่เพิ่มขึ้น
ซึ่งขณะนี้ยังไม่เห็นมาตรการที่ชัดเจน
อยากฝากให้ผู้อำนวยการครูรวมถึงผู้ปกครอง
ช่วยกันดูแลเด็กและให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดนะครับ